เรื่องมูเตลูเนี่ยบอกเลยว่ามันมีความปังจริง
แล้วก็เป็นเทรนดฮิตข้ามปีของคนดังด้วยนะคะ

บรึดจะบรึดจะบรึดจะบรึด เออแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เออประมาณนี้คุณผู้ชมค่ะนิดนึงแล้วกัน
ยอมรับเลยว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากความขยันทุ่มเทให้การทำงานแบบไม่มีบ่นแล้วนะ
การพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพื่อเสริมความปัง
แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจเนี่ยก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกัน
แจ๊กกี้ค่ะเล่าให้เรานะประสบการณ์
ไปอาบน้ำมนต์ไงไปวัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่
เขาเล่าให้เราฟังแบบนี้เวลาไปเนี่ยตัวเธอเนี่ยก็อาบน้ำมนต์ไง

เจอเรื่องเหลือเชื่อหรือว่าเหตุการณ์อะไรแปลกหรือเปล่าที่มันขนลุกมา
แจ๊กกี้บอกว่าพี่ฟังดีนะคะพี่ที่บอกว่าขนลุกเนี่ยไม่ใช่อะไรน้ำมนต์ขนาดนั้นหนูหนาวพี่

มันก็เลยขนลุกขึ้นมาค่ะแม้จะอาบตอนกลางวันแสกมันก็ยังหนาวอยู่ค่ะ
อ้าวตอบแบบนี้วงเกือบแตกสิจ๊ะแต่จริงแล้วเนี่ยเธอก็เชื่อนะว่าการได้ไปอาบน้ำมนต์ก็เหมือนได้แบบปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม

ความรู้สึกสัมผัสพิเศษตอนโดนน้ำมนต์ยังไงบ้างไหมคะ?
คือน้ำมนต์เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอาบเวลาไหนก็หนาวก็หนาวตอนนั้นน่ะมันจะบ่ายโมงแดดอย่างนี้เลยนะแดดร้อนๆอย่างนี้เลย
เราก็คิดในใจแล้วว่าน้ำมนต์รอบเนี้ยจะต้องอุ่นลาดไปมันต้องแบบพอให้ชุ่มฉ่ำ
แต่พอน้ำมนต์ได้แตะร่างกายเราแค่นั้นแหละ น้ำมนต์อะเย็นแบบเหมือนใส่น้ำแข็งอะ
ขนนี่คือลุกแล้วก็แบบแต่ต้องอยู่ให้ได้ต้องไหว้ต้องตั้งสติให้มั่นต้องแบบว่าไม่ไม่ไปแบบว่าทำให้สติหลุด
การที่เราได้ไปทำบุญลดน้ำมนต์มันทำให้ใจเรามันสบายใจขึ้นเยอะ
เหมือนปัดเป่าเสี่ยงชั่วร้ายออกไปขอให้หลังจากนี้มีแต่สิ่งดีอะไรอย่างนี้
แล้วออกไปไหมคะสิ่งชั่วร้าย ก็ยังอยู่อยู่ตรงนี้

หยอกกัน เดี๋ยวนะ ไอ้ที่ผายมือไปข้างหน้าคือใครเหรอ? ยังอยู่อยู่ตรงนี้
อาจจะเป็นสิ่งแบบที่มองไม่เห็นหรือเปล่า เออนะคะ

กับคนที่ชอบขี่รอบก็ได้
กับคนที่ใช่ยังไงก็สู้

บึดจำบึดจำบึดจำบึดท่านี้